คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสาวที่ก็กักตัวอยู่เหมือนกัน
ก็คือสาวแต้วนัทพรแต่นางกักตัวแบบแฮปปี้มาก
มีความสุขมากในแต่ละวันนะคะสังเกตได้จากคลิปต่างที่อยู่ในโซเชียล
ล่าสุดแจกความหวานผ่านโซเชียลจ้า

ขอจัดเซตใหญ่แบบฆ่าคนโสดตายเรียบไปเลย
ดูเอาจ้าโบกไม้โบกมืออยู่หน้ารั้วนะจ๊ะ
ฟิลลิ่งแบบผู้ชายมาส่งกำลังใจให้หน้าบ้านอะไรแบบนี้
ส่วนสาวสวยก็ยืนทักทายบกไม้บกมือจ้า

เป็นมุมที่ไฮโซไนเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายคือแต้วอยู่ในบ้าน

คุณผู้ชมเขาคิดถึงเขาก็มาเยี่ยมหากันประมาณนี้
ความรักที่ขวางกั้นนะคะ
แล้วก็พระเอกนางเอกก็ต้องแบบว่าส่งรักให้กันแบบนี้
มอง ระยะทางระยะทางอาจจะทำให้เรารู้ว่าคิดถึงกันมากแค่ไหน
แค่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าคนโสดตายจริง
ริง กักตัวแต่ไม่กักหัวใจทำแบบนี้ทำดีให้คะแนนสิบเต็มไปเลย